มาดูคู่นี้กันบ้างค่ะเดินหน้าง้อเดินหน้าลุยเต็มที่เลยนะคะ
เหมือนว่าจะมีข่าวดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ถึงกับต้องประชุมทีมงานเลยนะคะขอระดมสมอง
ให้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมแบบไม่ย่อท้อนะคะ
ดูเหมือนว่าดีเจเพชจ้าจะใจชื้นขึ้นมาหน่อย
เพราะว่าล่าสุดฝ่ายหญิงเนี่ยเลิกบล็อกไลน์แล้ว
แล้วก็เพิ่งเริ่มเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกันบ้างเล็กน้อยค่ะ
ส่วนขาเมาที่ลือกันสนั่นเลยว่าเจอดีเจจอมเฟี้ยวเมา
สิ้นสติถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กับสาวประเภทสอง

ดีเจเพชรจ้ายืนยันเสียงแข็งเลยว่าไม่มีมูลแม้แต่นิดเดียวค่ะ เรื่อง ผลงานที่ผมไปทำเน่าไว้เนี่ยอ่าอะไรเงี้ย ก็ หลายคนอาจจะอยากทำอะไรมาวะก็ไปอ่านข่าว
หรือเปล่าไปอยู่ในผับแสงสีผู้หญิงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีผู้หญิงอยู่รอบข้างตัวเยอะแยะเต็มไปหมด
ไปจบกันอยู่ตรง รถตู้ที่มารับผมอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีคนถ่ายรูปมาเต็มไปหมด
ซึ่งในวินาทีนั้นคือผมรู้สึกผมมาเที่ยวผม

แต่ดันลืมคิดถึงแฟนตัวเอง
ผมก็เดินหน้าปฏิบัติการง้อแบบพลิกโลกเลยดีกว่า
แต่ตัวผมเนี่ยก็อยากจะทำนะครับเพราะว่า
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย

มันเหมือนกลับไป puppy love ใหม่อีกครั้งหนึ่ง

ก็หลังจาก หมีตัวนั้นไปที่เขาใหญ่
อ่าก็เหมือนกับว่าเริ่ม เริ่มมีการคุยมากขึ้น
อ่าแล้วก็ วันเนี้ยเขาเลิกเลิกบล็อกไลน์ผมแล้ว
ผมกำลังง้ออยู่จะมาแบบทำไมไม่ปรากฏตัวเอง
ปรากฏจะมันเจ๋งกว่านี้มาเป็น จะรู้

เออชอบอะ นอกจากจะโปรยคำหวานแล้ว

นอกจากจะโปรยความหวานหนักมากให้หวานใจหายโกรธแล้วนะคะ
งานนี้ดีเจเพชจ้าขอเคลียร์ชัดเลยหลังจากถูก
คำคอรหาว่าเลิกกันสร้างกระแส

แล้วก็มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็เท่านั้นค่ะ